ในโลกโซเชียลมีเดียเขาแห่แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับวินรถจักรยานยนต์เถื่อน
ฉวยโอกาสในช่วงเทศกาลปีใหม่จริงรถก็โล่งนะ
รถก็โล่งในกรุงเทพก็เดินทางสะดวก
แต่ทำไมอันนี้นั่งจากอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
คุณผู้ชมคิดภาพตามก็จะรู้นะไปถึงแค่เขตราชเทวีก็ไม่ไกลนัก

ถ้ารถติดอีกเรื่องหนึ่งนะ
สถานีรถไฟฟ้าสินะสองสถานีรถไฟฟ้า
และรถก็ไม่ได้ติดด้วยแต่เขาสงสัยว่าทำไมราคาจนต้องแพงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ฟังช่วงเขาต่อรองราคากันหน่อยไหมฮะถกเถียงกันหน่อยฮะ
ร้อยแปดสิบเลยเหรอคะ อ้าวมันใกล้นิดเดียวเองนะ เท่าไหร่คะ โอ้โหพี่นี่มัน ร้อยแปดสิบบาทครับ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะคะ ร้อยแปดสิบบาทครับ ร้อยแปดสิบเลยเหรอคะ อ้าวมันใกล้นิดเดียวเองนะ

หญิงสาวเขาถามค่าโดยสาร
จากรถจากวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเบอร์เก้าคันหนึ่ง
เรียกจากอนุสวรีชัยสมรภูมิบอก
คนขี่รถจักรยานยนต์พอมาถึงจุดแล้ว

จากนั้นหญิงสาวก็บอกว่าพี่ทำไมแพงจังอะ ก็เที่ยงคืนแล้วไงครับ คนขี่รถจักรยานยนต์บอก ลดราคาให้หน่อยระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ก็ต่อรองกันไปนะคะ
รถจักรยานยนต์เนี่ยทำไมต้องคิดราคาแพงขนาดนี้นะคะเขาก็บอกนี่แหละดึกแล้ว
เขาก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
และหลังจากนั้นก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีสอบถามเรื่องดังกล่าวจากหญิงที่ปรากฏในคลิป

เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเที่ยงคืนครึ่ง เธอกับพี่สาวกลับจากเขาดาว
มารอเรียกแท็กซี่ที่อนุสวรีฝั่งโรงพยาบาลราชวิถี
หลังจากนั้นมีรถจักรยานยนต์รับจ้างเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปส่งไปเรียกแท็กซี่อีกทีหนึ่ง

ซี่ก็เรียกยากยากนะช่วงกลางคืนเนี่ยนะ
จุดที่เธอยืนอยู่เนี่ยไม่มีแท็กซี่วิ่งผ่าน
กับพี่สาวก็เลยตัดสินใจซ้อนกันไปซ้อนสามกันไป
เอาโทรศัพท์มือถือมาบันทึกด้วยขณะที่เดินทาง
ก็คือตอนขึ้นไม่ได้ถามราคาเพราะไม่คิดว่าจะแพงขนาดนี้
บอกให้มาส่งที่ซอยพะหนโยธินสอง
และนี่แหละค่ะก็ปรากฏเป็นในคลิป
ก็คือค่ารถหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ฟังเสียงผู้โดยสารค่ะ ก็บอกว่า มันแพงจังลดลดหน่อยไม่ได้เหรอเขาก็บอกว่ามันดึกแล้วนะเขาก็บอกอย่างนี้ เขาก็ทำหน้าไม่พอใจใช่
โดนโดนหลอกทะเบียนจำไม่ได้แต่ว่าเบอร์เสื้อมันเป็นเลขเก้าค่ะ แล้วทะเบียนนี่เป็นสีขาวหรือสีเหลือง เป็นสีขาว ใช่ หมวกกันน็อกแล้วแล้วชื่อข้างหลังเขาอะข้างหลังข้างหลัง ไม่มีหนูก็ดูแล้ว
ชื่อข้างหลังไม่มีป้าย ตอนนั้นเราเราที่เขารู้ว่าเรามาถ่ายคลิปเขาอะเรากลัวว่าเขามีอาวุธไหม ใช่กลัวกลัวเขามีอาวุธ เอ๊ะหรือว่าเป็นช่วงคืนเขาดาว

สรุปว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทก็ต้องจ่ายไปนะคะ ซ้อนสามมาด้วยนะคะ
ทีมข่าวอยากรู้จุดที่เกิดเหตุ

ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
บริเวณที่หญิงสาวเรียกรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์พี่วินคันนี้
ให้วินรถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่ดูค่ะ
โดยหนึ่งในพี่วินบริเวณราชวิถี
สิบสาม ซอยราชวิถี สิบสาม เนี่ยเปิดเผยบอกว่า

รับจ้างที่ปรากฏในคลิปที่ทีมข่าวเอามาให้ดูเนี่ย

ที่ชอบมาจอดรถแย่งรับลูกค้าใกล้กับวินของตัวเอง
แต่วินทำอะไรมากไม่ได้เพราะวินเถื่อนเขาก็มีพักพวกเยอะ

คือว่ามีวินป้ายเหลืองไปขอทำป้ายมาถูกต้องเนี่ย
แต่ก็ออกมาวิ่งวนเอานะครับคือไปขอทำป้ายเหลืองไปขอเสื้อขออะไรให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
บางทีก็เกิดกระทบกระทั่งกันก็ทำร้ายร่างกายกัน

หรือว่าเวลามีสถานที่ราชการมีการสอบหรืออะไรอย่างนี้
พวกนี้เขาจะรู้เขาจะไปนัด
หรือว่าไปถามเจ้าที่ตรงจุดนั้นที่เคยมีงานเนี่ย
เขาก็จะมานั่งรอตามป้ายรถเมย์มั่ง
ตรงรถตู้ลงอะไรอย่างนี้จะมีปัญหาประจำบ่อยมากครับ
พี่วินเขาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าจุดนี้จุดอนุสวรี
จะมีวินเถื่อนมาแย่งรับลูกค้าเป็นประจำเลย
คนที่เขามาแย่งเนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยว

มีนักศึกษา มีผู้หญิงหรือว่ามีคนแปลกหน้าเนี่ย
ก็จะคิดค่าโดยสารที่แพงเกินความจริง
หากไม่ยินยอมก็จะมีการข่มขู่
พี่วินเองเขาก็เลยอยากจะเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาจัดการปัญหามาดูแลให้หน่อยค่ะ นะครับ